คุณผู้ชมคุณเคยมีความรู้สึกเวลาเราทำงานมาเหนื่อยนะทั้งวันนะ
ถึงบ้านแล้วมันอยากจะ ทิ้งตัวลงนอน
ที่นอนนุ่มทิ้งตัวลงไปเลย
แต่แม่ เพื่อนนะเพื่อน
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ดิฉันตกใจ ที่นอน โอ้โห หน้าพังหมดแล้ว
เรียบร้อยดีนะหน้าลงหมอนเนี่ย
คือเพื่อนนะคะเพื่อนทำไมถึงทำกับฉันได้

ปูเอาไว้ตรงช่องระหว่างเตียงใช่ไหมมันเป็นเตียงแบบเตียงแยกกันนะนะ
แล้วก็เอาผ้าห่มมาวางเอาหมอนวางด้วยนะ

หวบ โอ้โห ขมำลงไปเลยจ้า
ผมเปิงอะคุณดู เออ
เพื่อนก็รักแหละดูออกรักดอกจึงหยอกเล่น
แต่ว่าอย่าหยอกแรงนะเผื่อบางทีเพื่อนอาจจะเป็นคนมีค่า

พลาดพลั้งลงไปอะไรอย่างนี้หรือว่าเตียงมันสูงอะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะเป็นอันตรายนะ
อย่าแกล้งเพื่อนอะไรแบบนี้เลย

นึกภาพนั้นน่าจะนอนอยู่พักใหญ่ตรงนั้น